อันนี้เป็นเรื่องของการแชร์คลิปวิดีโอ

เวลาที่จะมีรถไฟมาเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาณเตือนใช่ไหมว่า
หยุดรถก่อนนะรถไฟกำลังจะผ่าน
แต่คลิปนี้ที่เห็นเนี่ยรถไฟมาแล้ว

คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะรถไฟมาเร็วหรือสัญญาณมันมาช้ากันแน่

ค่ะ วันนี้ระบบระบบก็ไหมเออ อืมคนละลุง ยัง

อันนี้เพิ่ง ค่อยๆลง ลงช้ามากเห็นไหมเสียงพรวด กว่าจะลง
คลิปก็บรรยายแบบอ่าลง นะ อ่าลงแล้วกว่าจะลงได้
กว่าจะลงได้รถไฟก็ไปเกินครึ่งขบวนแล้วค่ะ

ขณะที่รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ค่ะ
จอดรถรอให้รถไฟวิ่งผ่าน
ที่บริเวณสถานีกะปางนะคะ
ตำบลคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
โดยก็จะเห็นว่าการทำงานของเครื่องกั้นทางรถไฟเนี่ย
ช้าผิดปกติจริงๆนี่เห็น เพิ่งลง

รถไฟก็แทบจะวิ่งผ่านไปหมดทั้งขบวนแล้ว
ระบุข้อความสั้นพร้อมกับการโพสต์คลิปนี้บอกว่า
ที่กั้นช้าหรือรถไฟมันมาเร็ว

ชาวเน็ตหลายคนก็วิพักษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลย

เข้ามาตรวจเช็คเครื่องกั้นทางรถไฟ

ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ
บอกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการตรวจสอบแล้ว
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
เป็นเครื่องกั้นชนิดคานทำงานอัตโนมัติ
ถนนที่ป้ายหยุดรถกะปางระหว่างสถานีที่วังห้วยยอด แขวงทุ่งสง
สาเหตุของการเกิดการขัดข้องนะคะเนื่องจากมีฟ้าลงค่ะ
กระทบกับการทำงานของระบบตรวจสอบขบวนรถ
แล้วก็ได้ทำการแก้ไขให้ใช้งานปกติแล้ว
ขออภัยมาในความไม่สะดวกนะคะ
ซึ่งถ้าประชาชนนะคะพบเห็นเครื่องกั้นมีเหตุขัดข้อง
ก็ตรวจสอบความเรียบร้อย เห็นแบบนี้อัดคลิปไปด้วย โทรไปด้วยได้เลย หนึ่งหก
ไลฟ์ไปเลยถ้าอย่างนั้น ไลฟ์ให้ดูกัน อืม ค่ะ ใช่ อืม